ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราให้ท่านดูคลิปเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่า
ใช้เป็นอุทาหรณ์ได้สำหรับทุกคนโดยเฉพาะน้องวัยรุ่นนะครับ
ที่เขาไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัฐที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วน้องกลุ่มนี้เป็นนักเรียนมัธยมนะครับเขาก็จะว่ายน้ำข้ามจากแพร่หนึ่งไปอีกแพร่หนึ่ง
ปรากฏว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ไหวเพื่อนก็เลยต้องไปช่วยกัน
แล้วเสื้อสีชมพูเนี่ยที่ไหว้ตามไปช่วยอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนประคองเพื่อนเอาไว้เป็นคนสุดท้าย
ส่วนคนอื่นก็เห็นว่าใกล้แพร่แล้วก็รีบพยายามขึ้นไปก่อน ก็คงกล่าวว่าเดี๋ยวบนแพมีเสื้อชูชีพ
มีอะไรพวกนี้จะได้ช่วยกันอีกทีหนึ่งในการดึงขึ้นมา อยู่ดีดีฮะตามที่ลูกศรชี้เนี่ยนะครับ
น้องที่ไม่ไหวเนี่ยแล้วน้องเสื้อสีชมพูก็เข้าไปประคองเนี่ยปรากฏว่า น้องที่จะจมน้ำดึงเพื่อนที่ประคองที่เสื้อสีชมพู จนจมหายไปทั้งคู่เลย
ค่ะ ทั้งทั้งที่ใกล้จะถึงแพร่อยู่แล้ว นิดเดียวมากๆค่ะ นะฮะ ใช่
เห็นไหมคือเพื่อนที่ไปช่วยกันตอนแรกเขาเกาะที่แพร่แล้วนะ
ใช่เขาก็นึกว่าเพื่อนน่าจะถึงแล้วอะเพราะมันมันใกล้นิดเดียวอะ จะถึงอยู่แล้วอะ
เนี่ยตรงเนี้ยแล้วไกลเกินเอื้อมมือแล้วอะเกินเอื้อมมือขวาของเพื่อนๆแล้วอะ
ปรากฏว่าไม่ทันนะฮะ เสียชีวิตทั้งคู่นะครับจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปงมขึ้นมาง มอยู่สี่สิบนาทีได้นะคะกว่าจะเจออะ
แถวนี้เขาเรียกหาดบางแสนสองเป็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
ครับคือตอนที่งมศพน้องทั้งคู่ขึ้นมาได้เนี่ยนะ
ลึกกว่าห้าเมตรนะ โอ้โหเพื่อนๆเนี่ย ร้องกันระงมเลย น้องได้แล้วนะ
น้องที่เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยนะครับเป็นนักเรียนชั้นมห้านะครับ ที่มาเที่ยวกันนะครับ
มากินอาหารกันมานั่งพักผ่อนกันที่แพร่

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยคนหนึ่งชื่อนายเศรษฐวุฒิรัตนวงศ์หรือว่าน้องทิวอายุสิบแปดปี
อีกคนนึงชื่อว่านายวรายุทธ์สุทธิ หรือว่าน้องบูมอายุสิบแปดปีเท่ากันนะครับ
เป็นนักเรียนจากโรงเรียนกัลยานวัฒน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะ
สภาพของจุดเกิดเหตุก็จะเป็นแพร่ร้านอาหารอยู่ในเขื่อนอุบลรัฐเขามีหลายแพร่ฮะ ค่ะ
คนก็มานั่งพักผ่อนมากินอาหารมาชมวิวทิวทัศน์กัน
แถวนี้เรียกว่าหาดบางแสนสองนะครับ
มีแพร่ร้านอาหารยื่นลอยอยู่ในน้ำประมาณห้าสิบแพร่
แต่ละแพร่ความยาวประมาณ๑๕๐เมตรก็จะมีติดกันบ้างห่างกันบ้าง
ก็เป็นกลุ่มเป็นโซนไปนะครับ
นางสาวมณีเนธบุญมีพนักงานของร้านแพร่ที่เกิดเหตุนะครับบอกว่ากลุ่มของนักเรียนที่เสียชีวิตมานั่งกินอาหารอยู่ที่ร้าน
ซึ่งอันนี้ทางพนักงานของร้านเขาอ้างนะ เขาบอกว่าแบบนี้นะ เขาบอกว่าพบว่ามีการ ดื่มเหล้ากันมาก่อนแล้ว
แล้วก็นำเหล้าเนี่ยมากินกันต่อในร้าน พอเหล้าหมดก็สั่งซื้อเพิ่มแต่ร้านไม่ขายให้เพราะว่ากลุ่มผู้ตายเห็นแล้วว่ายังเป็นเด็กนักเรียน
อายุยังไม่ถึงเกณฑ์กลุ่มผู้ตายก็เลยออกไปซื้อกันมาเอง แล้วกลุ่มผู้ตายก็กระโดดลงไปว่ายน้ำกัน
ไหว้ไปไหว้มาระหว่างแพร้าน กับแพอีกร้านหนึ่งนะ แพของร้านเนี่ย ก็จะเป็นร้านอาหารนะอีกแพรหนึ่งเป็นแพสำหรับคนที่จะไปรอขึ้นเรือบาบาบาน่าโบ๊ทอ่าบานาน่าโบ๊ท
ความจริงเนี่ยเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยจะไปขึ้นบานาน่าโบ๊ทนะเขาก็ไหว้กันไปนะครับแล้วเกิดจมน้ำ
จนเพื่อนที่มาด้วยกันกระโดดลงไปช่วยตอนแรกนะครับนางสาวมณีเนธบอกว่าเธอคิดว่าที่เห็นคนจมเนี่ยแล้วเพื่อนไปช่วยกันเนี่ย
น่าจะช่วยได้ เพราะว่าเห็นว่าไปกันหลายคนนะแต่จู่ๆคนที่ช่วยคนสุดท้ายถูกดึงจมน้ำลงไปทั้งคู่ ค่ะ
เธอกับคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ตอนนั้นตกใจมาก คาดว่าที่ น้องไม่ไหวเนี่ยจนจมน้ำเสียชีวิตคงเป็นเพราะอุณหภูมิของน้ำที่เย็นมากทำให้เป็นตะคริว
ส่วนสาเหตุที่ผู้ตายและเพื่อนลงไปว่ายน้ำนั้นพนักงานของแพร่ที่น้องเขามานั่งกินอาหารกันบอกว่า เป็นเพราะความคึกขนองเพราะว่ากินเหล้าเข้าไป
เพื่อนเห็นกับแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกะเฮ้ยเฮ้ยกันซื้อ
ก็คิดว่ามันหยอกกันก็เฮ้ยเฮ้ยก็พากันลอยลงไป
อีกก็ไปซอยกัน คนที่โตที่อวบๆที่ไปช่วยที่ตาย
นำกันสิเสียนำกันอะจ้ะกลับไปกลับไปช่วยน้องก็
ล็อกคอล็อกคอจากข้างหลังก็คือก็คือจากที่เรียน
มาเนอะจ้ะเด็กหน่อยก็คือสิเรียนมาหมดทุกคนก็คือต้อง
ซอยจากล็อกค่ะล็อกปุ๊บก็คือคิดว่าเอออีกนิดเดียว
ก็คืออีกนิดเดียวมันจะหอดแล้วก็คือคิดว่าสิรอด
แล้วคนทั้งแพร่ก็เออรอดแล้วรอดแล้วอย่างประมาณ
นี่ไหมจ๊ะได้แล้วได้แล้วขึ้นได้แล้วอย่างประมาณนี้
ก็คือว่าบ่มีอย่างสักพักนึงจมแล้วหายแล้วอย่าง
สิแม่จ๊ะ แค่แค่มาถึงมาถึงหาวิจมแล้วจมแล้ว
จมสองว่าสั่นว่าจังค่อยห้องเอา จังค่อยห้องขึ้นมาว่าเอา
ก็ลอยลอยไปนำหนูคิดว่าคนที่ตายน่ะก็คือหนูจากที่

น้องคนที่ตายเนี่ยก็คือแบบดึงดึงข้อเสื่อม
แล้วก็ลงอีกก็คือหายไปสอง คือตอนที่น้องเขามานั่งกินกันเนี่ยครับเขามีลักษณะท่าทางอาการยังไงบ้าง

ก็สั่งอิหยังก็เล่นก็เว้าเล่นธรรมดา
บ่มีอย่างจะบ่น่าสิเกิดเรื่องแบบนี้
แล้วก็น้องก็มีการดื่มดื่ม

เห็นเหล้ากลมหนึ่งกินกับโค้กเนอะ

มันเบิดเหล่ามันเบิดแล้ว

ก็คืออยู่นี่บ่ขายเหล้าให้นักศึกษา

แต่งกายในชุดนักเรียนคือไม่ขายเหล้าให้อยู่แล้ว

ค่ะทีนี้ทางเจ้าของแพร่นะคะ

ที่ผ่านมาที่ร้านก็หามาตรการป้องกัน

แล้วก็ให้พนักงานที่ร้านบอกว่าห้ามลงเล่นน้ำ
แต่ลูกค้าบางคนก็อาจจะไม่เชื่อฟัง

ลูกค้าก็ไม่ค่อยจะใส่กัน
ทางเจ้าของแพร่บอกว่าเธอก็ไม่เข้าใจ
ที่ผ่านมาแพร่ที่ร้านก็เคยมีคนจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วนะคะ

ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยด้วยได้ไหม
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

บางคนอาจจะมองเห็นมั่งไม่มองเห็นมั่งนะคะ

แล้วก็ปากเปล่านะคะ
บางทีก็พูดมั่งไม่พูดมั่งนะคะ

ก็จะมีคำตอบกลับมาประมาณนี้เกือบทุกคนนะคะ

เหตุการณ์ครั้งนี้มันเพิ่งเกิดครั้งแรกหรือเปล่าครับผม

ถ้าหากว่าแค่ติดป้ายติดป้ายเตือน
ก็เอ่อพูดเตือนปากเปล่าถ้า
ก็ต้องขอความร่วมมือจาก หน่วยงาน

ให้มาสอดส่องดูแลช่วยช่วยกัน
แม่ค้าก็ช่วยกันอีกก็อีกแรงหนึ่งนะคะ
ถกเถียงมาปรึกษากันว่าจะสามารถช่วยอะไรได้มั่ง

ถ้าไม่ใส่ชูชีพเนี่ยไม่อนุญาตให้เล่นน้ำ
ใช่ค่ะได้ไหมครับผมได้เพราะว่าเราก็มีป้ายบอกเราอย่างนั้นอยู่แล้ว
ถ้าน้องถ้าลงอย่างเราเห็นแล้วน้องลงน้ำไม่ใส่ชูชีพไม่ได้นะ
เดี๋ยวอบตจะว่าเดี๋ยวประมงอะไรจะว่าเราก็อ้างไปอย่างนี้ค่ะ
บางคนกลัวมันก็มันก็ขึ้นมาบางคนไม่กลัวมันก็เลย
ถ้าเราจะเขียนว่ามีการปรับล่ะ
นั่นแหละนี่แหละคือพี่กำลังคิดอยู่ว่าเหมือนกับขโมยของปรับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใส่เสื้อก็จะปรับอะไรอย่างเงี้ยจะได้กลัวค่ะ

แต่ว่าเราจะเขียนป้ายไว้เตือนประมาณนั้นคนก็น่าจะจะกลัวมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เคยมีคนจมน้ำเสียชีวิตบ่อยไงเป็นสิ่งที่น่าคิดนะฮะเพราะว่า
สิ่งที่เจ้าของร้านบอกเนี่ยอันนี้คือถูกต้องเลย มีป้ายเตือน
แล้วหลายคนเนี่ยชอบคิดว่าตัวเองไหว
เราว่ายน้ำเป็นเราว่ายน้ำแข็งน้ำแค่นี้โอ้สบายมาก
บางทีพอมองด้วยตาเปล่ามันเห็นมันใกล้ไงแต่พอลงไปไหว้จริงจริง
ไม่เจ๋ง เราเราว่ายน้ำได้เราไม่ใส่เสื้อชูชีพเนี่ยถึงเวลานี้ไม่ไหวนะฮะ

ทีมข่าวของเราก็ไปถามข้อมูลจากเพื่อนของผู้ตายนะคะนายวิทยวัฒน์ ศรีทัศยศ
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลมาเราก็เลยจำลองเหตุการณ์เป็นภาพกราฟิกจากข้อมูลที่น้องๆเขาเล่ามานะคะ
เริ่มจากผู้ตายสองคนนะคะคือในทิวกับในบูม
แล้วก็มีเพื่อนด้วยรวมทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคนนะคะ

พอไปถึงก็นั่งกินอาหารที่แพร่ลอยน้ำ
ในทิวผู้ตายกับเพื่อนอีกสองคนที่ชื่อในคิวกับในรุธ

คือจะว่ายน้ำจากแพร่ที่นั่งกินกันอยู่
แพร่ที่ลอยอยู่กลางน้ำแบบนั้นนะคะ
ห่างกันสักประมาณสามสิบเมตรนะคะ
ในคิวเนี่ยไหว้ไปถึงก่อน

แต่ว่าในทิวยังไม่ถึง
หมดแรงก็เลยตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือ
ในคิวกับในรุ๊ดก็เลยกระโดดลงไปช่วยนะคะ ครับ
ส่วนในดอมกับในบูม

ไปถึงตัวในทิวก่อน

หมดแรง ซึ่งเป็น

ดอมก็เลยเหมือนกับว่า
ให้ในบูมเนี่ยช่วยในทิวต่อหน่อย

ดอมก็เลยว่ายน้ำไปเอาเชือกที่แผ่

ให้กับในทิวกับในบูมเนี่ยนะ

แพร่เกิดลอยห่างออกไปอีก

ใช่ลมพัดแพร่มันเลยลอยไปลอยไปอย่างนี้
แล้วเชือกที่โยนไปมันยาวไม่ถึง

แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ในบูม

ทั้งคู่ก็เลยจมหายไปในน้ำ

เราไม่รู้จริงจังหวะนั้นเกิดอะไรขึ้น

มันพร้อมจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ทีนี้ประเด็นที่ทางพนักงานที่แพร่ร้านเนี่ยนะ

เด็กนักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยเอาเหล้ามากิน
พอกินเหล้ากันแล้วก็ลงไปว่ายน้ำ

ทางน้องเขาขอชี้แจงนะครับ
เขายืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
เขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้กินเหล้า
เพราะว่าพวกเขารู้ดีว่ายังอยู่ในวัยเรียนและอายุไม่ถึง
เรื่องที่เกิดขึ้นยอมรับว่าเกิดจากความประมาทนะฮะ

ไม่ได้คึกขนองเพราะว่าดื่มเหล้าเข้าไปแล้วก็พากันลงว่ายน้ำ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนในร้านถึงพูดแบบนี้
นอกจากนี้พนักงานในร้านแพร่ยังบอกว่าพวกเขาเนี่ย
พวกเขาบอกว่าพนักงานในร้านแพร่เนี่ยบอกกับพวกเขาว่า
ที่ร้านสามารถลงไปเล่นน้ำได้
เด็กเขาบอกที่ร้านเนี่ยบอกเขาว่าสามารถลงไปเล่นน้ำได้
และขณะเกิดเหตุไม่มีคนในร้าน
หรือว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอะไรมาช่วยเหลือเขาเลย
มีแต่พวกเขากับลูกค้าที่เห็นเหตุการณ์และพยายามช่วยเหลือกัน
ไม่รู้ว่าทำไมทางร้านถึงพูดว่าพวกเขาแบบนี้ เขาเห็นเราลงไปเล่นน้ำแล้วเขาได้มีการเตือนไหม ไม่ไม่ไม่มี
เราไม่กลัวกันเหรอลงไปเล่นน้ำอากาศเย็นเย็นแบบนั้นอุปกรณ์ safety เรามีกันไหมครับผม ไม่มีครับก็ความประมาทของพวกผม
ด้วยครับ คือถ้าเสื้อคือเราต้องไปเช่า เช่าที่ไหนครับผม เช่าอยู่ข้างบนครับตรง

บอกเจ้าของร้านเขาเตือนกันแล้วว่าห้ามเล่นแล้วเขาบอกว่าเรานี่ดื่มเหล้ากันด้วยจริงไหมเนี่ยกินเหล้า ไม่ไม่มีครับไม่มี มีแต่โค้กแพ็คหนึ่งครับ สิบสองขวด เขาบอกว่าเรา
เมา เหล้าไปกลมหนึ่ง ไม่ไม่ ไม่ไม่ครับไม่ไม่มีการเมาเลยครับ เราพอเมาแล้วก็คึกคะนอง อันนี้จริงไหมครับผม ไม่จริงครับไม่จริงครับ ไม่มีการกินดื่มแอลกอฮอล์เลยครับ ก็ ไม่ทราบเหมือนกัน ไปเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหน
ว่าเขาทางพวกเราเนี่ยติดต่อขอซื้อเหล้ากับเขาด้วย
แต่เขาบอกว่าทางนู้นเขาอ้างว่าเขาเห็นว่าเป็นชุดนักเรียน
เป็นเด็กนักเรียนเขาไม่ขายเขาเลยบอกว่าพวกเราออกไปซื้อจากข้างนอก
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่เขาไม่ไม่ติดต่อซีรอดเลยครับ
ก็สั่งอาหารตามปกติที่เคยมาครับ อืม เราคิดว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ครับผม
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ น่าจะเป็น เขาก็กลัวทางร้านเสียหายด้วย
อืม เอาเป็นว่ากลุ่มน้องเขายืนยันนะ
หนึ่งคือเขาไม่ได้กินเหล้า นะ ใช่ ค่ะ
สอง ไม่มีใครบอกหรือเตือนหรือห้ามเขา แล้วก็บอกว่าทางร้านเนี่ยบอกว่า
น้ำเนี่ยลงเล่นได้อืมเสื้อชูชีพไม่มีให้ อ่า ต้องไปเช่าเอาข้างบน
อันนี้คือสิ่งที่น้องเขายืนยัน ผ่านคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ค่ะ
แต่ทางร้านเขาก็บอกของเขาอีกมุมนึงเนี่ยท่านก็ฟังไปก่อนหน้านี้แล้ว
แต่น้องเขาก็บอกว่าที่ร้านเขาว่าพวกผมแบบนี้เนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวความผิดมั้งกลัวร้านเขาเสียหายหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้นะครับขณะที่นายทองใบแก้วประดิษฐ์นายกอบตอุบลรัฐนะครับ
ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบว่า
การทำสัญญาของนายกอบตคนก่อนกับร้านค้าแพร่เนี่ย
เป็นการทำสัญญามาตรการในลักษณะใดในการดูแลลูกค้าที่มานั่งกินอาหารนะครับ
เพราะว่าร้านแพร่ในหาดบางแสนสองที่เขื่อนอุบลรัฐอยู่ในความรับผิดชอบของอบตอุบลรัฐ
ซึ่งทางนายทองใบแก้วประดิษฐ์นายกอบตอุบลรัฐคนปัจจุบันเพิ่งมารับตำแหน่ง
ซึ่งหลังเกิดเหตุได้เรียกผู้ประกอบการมาประชุมเพื่อหามาตรการแล้วนะครับ
โดยการโดยจากนี้ไปเนี่ยจะมีการจัดการป้องกันความปลอดภัยของลูกค้าที่มาใช้บริการ
ทั้งเรื่องการที่จะต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำ
ต้องมีเรือเร็วไว้คอยช่วยเหลือต้องมีอุปกรณ์เซฟตี้ต่าง
แต่มันก็ต้องใช้งบประมาณ ซึ่งทางนายกอบตอุบลรัฐคนปัจจุบันบอกว่า
การจะอนุมัติงบได้แล้วเอามาใช้ดูแลความปลอดภัยต่างเนี่ยก็ต้องไปขอสภาอบตก่อนนะฮะ
ส่วนเรื่องคดีความนะครับพันธุ์ตำรวจเอกเพิ่มภูมิทองคำภูมิกับการสพออุบลรัฐ
ระบุว่าขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับร้านแพร่หรือว่าใครนะครับ
ตำรวจกำลังตรวจสอบกำลังสอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมด
แล้วต้องตรวจสอบด้วยว่าอบตอุบลรัฐซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่
ได้ทำสัญญากับร้านค้าแพร่ในการดูแลความปลอดภัยของลูกค้าไว้แบบไหน
แต่ที่สุดแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นห่วงตัวเองด้วยนะ
ถ้าให้ทุกคนมาคอยเตือนว่าต้องอย่าทำแบบนั้นต้องอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเนี่ย
มันไม่ดีที่สุดเท่ากับตัวเองเตือนตัวเอง อืมแต่ถ้าเกิดจะให้ปลอดภัยที่สุดเนี่ย
เรื่องของน้ำเนี่ยต้องระวังจริงแล้วก็ชูชีพต้องมีประจำแพร่ทุกแพร่
มีเอาไว้เผื่อไว้ก่อนไงมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกรณีฉุกเฉินนะคะ